คุณผู้ชมคะมาช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่นักศึกษาปีที่สี่ของเทคโนแห่งหนึ่งย่านบางกะปิถูกยิงเสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
คือก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าน้องๆกลุ่มนี้เขาไปเลี้ยงสังสรรค์กันเพราะว่าที่เทคโนโลยีเนี่ยที่โรงเรียนเขาเนี่ยมีการจัดงาน
ลักษณะของงานสถาปนาสถาบัน
ทีนี้พอหลังจากที่มีงานเลี้ยงเสร็จสิ้นเขาก็รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทยอยไปส่งแต่ละคนกลับบ้าน
ระหว่างทางหนึ่งในกลุ่มน้องนักศึกษาปรากฏว่าถูกยิงค่ะ
ทีนี้เนี่ย ฝั่งนักศึกษากล่าวอ้างว่าคนที่ยิงเข้าไปในกลุ่มเขาแล้วทำให้น้องนักศึกษาปีสี่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดเรื่องเมื่อคืนกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คือมันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้น
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนผู้ตายไม่พอใจ
ตะโกนด่าทอแล้วก็กรูเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ชาย

ซึ่งน้องนักศึกษาเชื่อว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจสืบนอกเครื่องแบบ
ทีนี้ตำรวจนายดังกล่าวก็เลยชักปืนขึ้นมา
ก่อนที่จะบอกว่าใครเข้ามาเดี๋ยวจะยิง
เพื่อนผู้ตายก็เลยไม่พอใจนะคว่างปลาขวดน้ำใส่
หลังจากนั้นก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่สองนัดด้วยกัน

ก่อนที่จะมีรถมารับผู้ชายเสื้อแดงออกไป
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณซอยร่มเกล้าหกกับซอยร่มเกล้า
ก็คือระหว่างซอยร่มเกล้าหกกับแปดเนี่ยนะคะถนนร่มเกล้าเขตมีนบุรี
เป็นกรณีที่นายเอกชัยบุญรัฐอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาปีที่สี่สถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งของย่านบางกะปิ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์วุ่นวายถูกยิงค่ะ
ส่วนความคืบหน้าช่วงเช้าที่ผ่านมา
พ่อของคนที่ถูกยิงก็คือพันธาอากาศเอกณพัศกรบุญยรัฐ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีที่สนมีนบุรีนะคะ
เพื่อมารับเอกสารจากทางตำรวจก่อนที่จะเดินทางไปรับศพลูกชาย
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
จากนั้นก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดลาดบัวขาวนะคะ
คุณพ่อของผู้ตายคือพยายามที่จะบอกกับเรา
คุณผู้ชมบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้หรอกนะว่าข้อเท็จจริง
มันเกิดจากอะไรกันแน่ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายไปทำอะไรไปยิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนหรือเปล่า
แต่จากการสอบถามเพื่อนของลูกชายในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ยืนยันบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อแดงที่เชื่อกันว่าน่าจะเป็นตำรวจสืบ
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยนะคะเป็นฝ่ายยิงใส่นายเอกชัยผู้ตายก่อน
หลังจากนั้นก็เลยมีเหตุบานปลายกันขึ้น
ก็คือเป็นที่มาของคลิปเมื่อสักครู่ที่มีการคว่างปลาขวดน้ำกันนะคะ
ทีนี้ส่วนอาวุธปืนที่ตกอยู่ข้างตัวนายเอกชัย
คุณพ่อบอกว่าไม่ยืนยันว่าปืนนั้นเป็นของลูกชาย
หรือว่าเป็นของใครเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดู
ตอนเวลาลูกอยู่บ้านก็ไม่เคยพูดนะ
ไม่เคยพูดถึงเรื่องของอาวุธปืน
แต่ยอมรับว่าลูกชายยิงปืนเป็นนะ
เพราะเคยพาไปซ้อมยิงปืน
คือคุณพ่อของผู้ตายเนี่ยก็ฝากไปด้วยนะคะ
ฝากไปถึงตำรวจเสื้อสีแดงหรือว่าคนที่ยิงลูกชาย
บอกว่าออกมาเถอะออกมาพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ว่าใครเป็นคนยิงลูกชายว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร
หากลูกตัวเองผิดเนี่ยก็พร้อมที่จะยอมรับผิดนะคะ
แต่มองว่าหากคุมตัวลูกไปแล้วแล้วก็ทำไมต้องไปยิง
คุณพ่อมองแบบนี้นะคะก็คือตั้งคำถามว่า
ลักษณะแบบนี้คุณเป็นตำรวจ
แล้วคุณคุมตัวลูกผมไปแล้วทำไมถึงต้องยิง

ก็ควบคุมตัวแล้วพูดคุยกันก่อนไหมทำไมต้องยิง

ลูกชายเราเป็นคนที่ไปยิงเจ้าหน้าที่ใส่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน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
แต่แต่ถ้าเกิดยิงก่อน หรือตำรวจยิงกลับมาแล้ว มันต้องถึงขนาดต้องยิงกันตายเลยเหรอ?
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ผิดตำรวจก็จับใช่ไหมฮะไม่ใช่ตำรวจมายิง
ใช่ไหมครับ มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่านั่นเอง
ส่วนกรณีที่ถามว่าอย่างแรกเป็นตำรวจจริงไหม
และกรณีที่สองถ้าเป็นตำรวจจริงทำเกินกว่าเหตุ
จนถึงขั้นจะต้องยิงกัน
เสียชีวิตเพราะเหตุสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสามเปิดเผยว่าตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ

เพราะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเริ่มต้นแบบนี้นะคะ
เริ่มต้นจากการที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาน
ซึ่งเป็นชุดปราบรามยาเสพติดเข้าจับกลุ่มวัยรุ่น
ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสามคน
และระหว่างนั้นชุดสืบสวนกำลังนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
พอได้ตัวแล้วก็จะต้องควบคุมตัวมาที่กองบังคับการตำรวจนครบานสาม
ในขบวนการนำตัวเนี่ยประกอบด้วยรถสามคัน อืม
ผู้ต้องหานั่งอยู่กระบะคันท้ายที่สุดก็คือคันที่สาม
ผู้ต้องหาสามคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เพิ่งถูกจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
อยู่คันท้ายสุดเลยระหว่างนั้นมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ขี่เข้ามาตีคู่กระบะซึ่งอยู่หลังสุดแล้วมาถามผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวอยู่เนี่ยนะ
บอกว่าขออภัยนะคะใครด่าแม่กูอ้าวจากนั้นผู้ตายนะคะ
ซึ่งอยู่ในรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามประกบเนี่ยก็ขี่จักรยานไปปาดหน้ารถกระบะ
คันที่ผู้ต้องหานั่งอยู่ก็คือคันหลังสุด
ก่อนจะใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงเข้าไปที่รถคันที่สาม
เขาบอกว่ามีร่องรอยหัวกระสุนฝังอยู่ในตัวถังและยางล้อรถเลยนะ

ทำให้ตำรวจตอนนั้นมันชุนละมุนแล้ว
ตำรวจตัดสินใจเลยขับรถกระบะ
พุ่งชนรถของผู้ตายจนรถล้มลง
แล้วก็ออกไปจากรถไปควบคุมตัวผู้ตาย
แต่ผู้ตายยิงปืนตอบโต้การจับกลุ่มของตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจยิงสวนออกมาจากในรถ
อันนี้นี่เป็นชุดคำอธิบายจากฝากฝั่งตำรวจนะคะ

ส่วนผู้ชายเสื้อสีแดงที่อยู่ในคลิปนี้
คุณผู้ชมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนยิงนายเอกชัยนั้น
ถามว่าเขาคือใครตำรวจก็พยายามอธิบายบอกว่า
จริงแล้วเขาคือหัวหน้าชุดปฏิบัติการ

และสาเหตุที่กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่าเป็นคนก่อเหตุ
เพราะผู้ชายเสื้อแดงขับรถกลับมา
จึงทำให้กลุ่มผู้ตายเข้าใจว่าเป็นคนก่อเหตุ

ตำรวจนายดังกล่าวตอนนี้เข้ามารายงานตัว
และให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา

เป็นตำรวจยิงนายเอกชัยนักศึกษาปีที่สี่
เทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิเสียชีวิต
ตอนนี้ชุดข้อมูลออกมาเป็นสองชุด
ก็คือชุดข้อมูลหนึ่งมาจากเพื่อนของผู้ตาย
พยายามที่จะบอกว่าตำรวจนั่นแหละเป็นคนยิง
บอกว่าตำรวจที่อยู่นอกเครื่องแบบผู้ชายคนนี้
เป็นคนยิงแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ส่วนฝากฝั่งตำรวจก็พยายามชี้แจงออกมานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก่อนที่จะมาเป็นเหตุบานปลายคลิปเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นกัน
ใช่ค่ะก็เป็นชุดข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวติดตามกันวันต่อวันนะคะสำหรับคดีนี้